คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะ
มีชายวัยห้าสิบปีคนนึงเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
กู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบแหละแต่ว่าพอเข้าไปถึงเนี่ย
มีสิ่งที่ทำให้หัวใจอ่อนยวบเลยอะคือมีเจ้าด่างสุนัขของชายคนนี้
นั่งเฝ้าศพเจ้านายไม่ห่างเลยนั่งหูตกคอตกนะ
แต่ก็คือนั่งเฝ้าไม่ห่างไปไหนเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนผู้ซื่อสัตว์
ใช่ อาสากู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเข้าเก็บศพนายสุรวัตรปิติทิม
อายุประมาณห้าสิบปีนะคะนอนเสียชีวิตในสภาพคว่ำหน้า
อยู่บนที่นอนชั้นสี่ของตึกแถวในอำเภอศรีราชาค่ะ
ตรวจร่างกายไม่พบบัตรแผลหรือว่าร่องรอยการต่อสู้
รักษาโรคประจำตัววางกระจายทั่วห้อง

แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วนะคะ

พอเข้าไปแล้วทุกคนหัวใจอ่อนยวบเลยอะคือมีหมาพันธ์ไทยสีขาวของนายสุรวัตรนะคะ
คอยวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสี่
ชั้นสี่ลงมาชั้นหนึ่งแล้วกลับขึ้นไปใหม่จนเพื่อนบ้านสงสัยถึงได้พยายามไขประตูหน้าบ้านเข้ามา
จนรู้ว่านายสุรวัตรเสียชีวิต มันเฝ้าเจ้าของเนี่ย
นั่งเฝ้าไม่ห่างเลยแล้วก็ไม่ดุด้วยนะกู้ภัยเข้ามาก็
ก็เรียบร้อยเนี่ยกู้ภัยก็มารูปหงรูปหัวนะคะ
ตอนนี้อาสากู้ภัยก็ฝากเพื่อนบ้านให้ดูแลเจ้าด่างไว้ก่อน
หลังจากนั้นก็จะหารือกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะว่าจะเอายังไงกับมันต่อไปดี